คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องตามกันต่อค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องโลกสองใบเมียหลวงเมียน้อย
แต่มันเป็นเรื่องที่มีคนเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
กรณีเรื่องของนางจิราวัลหญิงม่ายวัยสามสิบเก้าปี

แต่เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากลูกสาวของนางจิราวัล
บอกว่าแม่ของเธอถูกทางฝั่งเมียหลวงมาทำร้ายร่างกายในห้องที่รีสอร์ทนะคะ
อันนี้คือนางจิราวัลที่นอนอยู่นะคะอันนี้คือคลิปต้นเรื่องเลย
คือลูกสาวเนี่ยบอกว่าโอ้โหฝั่งเมียหลวงทำร้ายร่างกายแม่เธอหนักมาก
ถึงขั้นที่เอาด้ามไม้กวาดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศ
นอนรักษาตัวอยู่เป็นเดือนและเสียชีวิตเมื่อวาน
แต่ว่าทางฝั่งของเมียหลวงคือนางแข้งเนี่ยบอกว่าไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายอะไรเลย
ตามไปแล้วก็บุกเข้าไปในห้องแล้วเจอผู้หญิงนอนใส่ผ้าขนหนูอยู่ก็โกรธ
ก็เลยด่าตามคลิปที่ให้คุณผู้ชมเคยได้ดูไป
เมียหลวงบอกว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
ไปถึงเนี่ยนางจิราวัลนอนอยู่แล้วก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรให้นำตัวไปโรงพยาบาล
วันนี้ค่ะชุดสืบสวนภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปคุยกับเจ้าของรีสอร์ทนะคะ
รีสอร์ทนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลนาพรุอำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละค่ะ
แล้วก็ไปคุยกับเจ้าของรีสอร์ทไปขอรายละเอียด
แล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยไปที่รีสอร์ทด้วยเมื่อตอนเช้า
เพื่อไปตามหาเสื้อผ้าของนางจิราวัลผู้เสียชีวิตนะคะ
คือตอนที่นำขึ้นเปรย์ไปโรงพยาบาล

คำถามคือทรัพย์สินเสื้อผ้าอะไรของผู้เสียชีวิตอยู่ตรงไหน

พิสูจน์หลักฐานนะคะเดินดูหมดเลยคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ไปหาหลักฐานเพิ่ม บ่อเกรอะระบายน้ำด้านหน้าห้องพักก็ไปดูนี่นะคะเจ้าหน้าที่เอาจอบเอาเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิต
ขึ้นมาจากน้ำเอาจอบเนี่ยเอาเสื้อผ้าขึ้นมาจากบ่อเนี่ยนะ
เสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะมีอยู่สามชิ้นนี่นะคะ
เสื้อสีเหลือง กางเกงขาสั้นสีแดงกางเกงขาสั้นมีรอยฉีกขาด
และกางเกงชั้นใน มันไปอยู่ในบ่อค่ะ
บ่อเกลอะระบายน้ำที่อยู่หน้าห้องพักค่ะเจ้าที่เอาจอบเขี่ยขึ้นมา
เสื้อกับกางเกงที่เจอ ตรงกับชุดที่ผู้ตายใส่ไปที่รีสอร์ท
ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง
คือสีเสื้อผ้ามันชัดนี่นะคะเปรียบเทียบเสื้อผ้ากันดู
ที่ผู้ตายใส่เนี่ยมันชัดเลยก็คือเสื้อสีเหลืองกางเกงขาสั้นสีแดง
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บเสื้อผ้าของผู้ตายใส่ถุงไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่ม
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีนะคะ
เจ้าของรีสอร์ทก็ได้ให้คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะคะยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที
เจ้าของรีสอร์ทเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ค่ะ
แข้งในวงกลมสีแดงนะคะก็คือภรรยาภรรยาหลวงนะของนายภัยบูลนะคะ
นี่ค่ะ นางแข้งอายุห้าสิบหก จะเห็นว่านางแข้งเนี่ยหย่อนเสื้อผ้าของนางจิราวัลผู้เสียชีวิต
ทิ้งเอาไว้ในบ่อหน้าห้องพักอะค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้ อ่า นี่นี่ตรงนี้นะฮะ
นี่นะคะก็คือบ่อเกลอะหน้าห้องพัก
แข้งตามภาพนี้นะนางแข้งใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ
แล้วก็จะมีนางเสาฝน ใส่กางเกงขายาว
นางสาวขวัญใส่เสื้อสีแดงกางเกงสีเหลืองและในปอน
คือลูกของนางแข้งครับแต่เป็นลูกกับสามีเก่านะอืม
ส่วนผู้หญิงที่ใส่ชุดสีแดงคือเจ้าของรีสอร์ทนะคะ

ภาพทางซ้ายมือก็คือที่เจ้าหน้าที่เอาจอบไปเคลียร์เสื้อผ้าของผู้ตายขึ้นมาจากบ่อเกลอะค่ะ
นี่ค่ะถ้าดูสีเสื้อผ้าคือมันตรงกันเลยจากภาพในกล้องวงจรปิดแล้วก็ที่เจอ
นี่นะคะ คือนางแข้งเนี่ยค่ะตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
คือจะเห็นว่านางแข้งถือเสื้อผ้าแล้ววางที่พื้นหน้าห้องแล้วหยิบขึ้นมาอีกครั้ง
แล้วก็ไปหย่อนที่เบาะหน้าห้องที่รีสอร์ทนะคะลูกทั้งสามคนก็อยู่เจ้าของรีสอร์ทก็อยู่
แล้วนางแข้งเหมือนกับเดินไปหลังรีสอร์ทไปหยิบไม้เพื่อเป็นอาวุธ
แล้วลูกสาวเข้าไปห้ามอันนี้คือภาพเหตุการณ์ทั้งหมดจากกล้องวงจรปิด
นี่จังหวะนี้นะคะเหมือนกับว่าจะไปหยิบไม้เพื่อมาเป็นอาวุธนะคะ
แต่นางแข้งปฏิเสธนะบอกว่าจะไม่ได้ไปใช้อาวุธอะไรนะคะแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดมันเห็นลักษณะตรงเนี้ย
คือคำถามก็คือว่าถ้าที่นางแข้งกับลูกสาวหรือว่าลูกชายบอกว่าไม่ได้ทำร้ายอะไรเลย
ตอนเปิดห้องไปเจอก็นอนฟุบอยู่ที่พื้นแล้วเนี่ย แล้วเสื้อผ้าของเขาเนี่ยเอาไปทิ้ง

แล้วที่จะไปหยิบอาวงอาวุธเนี่ยไปหยิบมาไหมทำร้ายร่างกายกันมันมีไหมนะคะ
เพราะว่าเจ้าของรีสอร์ทบอกว่าเข้าไปตอนหลังเนี่ยหลังจากที่ฝั่งนี้เขาพังประตูเข้าไป
อยากรู้ว่าคนที่อยู่ข้างในที่สามีเขาแอบมาเจอเนี่ยคือใครเนี่ย

ก็เลยต้องเรียกกู้ภัยให้มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก็ต้องนำสิ่งต่างเหล่านี้ค่ะ
ประติดประต่อแล้วก็นำไปประกอบสำนวนคดีนะคะ
คือมันต้องให้สิ้นสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้เสียชีวิตกันแน่นะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมคะไปดูบ่อเกลอะตรงนี้นี่ค่ะ
ที่เจอเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ ครับ
เป็นบ่ออิดสี่เหลี่ยมจตุรัสนะคะ
อยู่ห่างจากห้องที่เกิดเหตุประมาณเจ็ดเมตร
กว้างยาวประมาณสักเนี่ย ห้าสิบสามเซนติเมตรนะคะ

เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าก็ผ่านไปเป็นเดือนแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่เห็นมีใครมาถามหาเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตเลย

เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าเธอก็เลยไม่เอกใจอะไร
เธออยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
แต่เธอไม่ได้เฝ้าสังเกตการณ์ตลอดเวลา

เธอไม่รู้ว่าใครเอาอะไรไปทิ้งตรงไหน
เธอเพิ่งมารู้ตอนดูภาพจากกล้องวงจรปิดพร้อมกับนักข่าวของเรานี่แหละ ครับ

มันมีจังหวะที่เหมือนกับน้ำแข้งหอบเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตแล้วก็ไปทิ้งเอาไว้ในบ่อ
แล้วเสื้อผ้าที่เจอเนี่ยมันไม่ครบนะ
มีกางเกงในใช่ไหมคะมีเสื้อมีกางเกง
แต่เสื้อชั้นในหายไปไหน
เสื้อชั้นในของผู้เสียชีวิตไม่อยู่ไม่เจอในบ่อด้วย
ทีมข่าวก็ถามเจ้าของรีสอร์ทเหมือนกันว่าเจอบ้างไหม
เจ้าของรีสอร์ทบอกแบบนี้ค่ะ
เห็นเสื้อชั้นในอยู่ในตะกร้าในห้องที่เกิดเหตุครับ
แต่เสื้อชั้นในเนี่ยมันขาดออกจากกัน

เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าก็เสื้อชั้นในมันขาดอะ

วันต่อมาเห็นหน้ากากอนามัยถูกทิ้งอยู่ที่ปากบ่อเกลอะนะคะ
ปกติแล้วปากบ่อจะถูกปิดแต่จะมีช่องเอาไว้ระบายนิดหน่อย
แต่เธอไปดูบอกว่าตอนแรกเนี่ยไปเจอหน้ากากอนามัยอยู่ปากบ่อนะคะ
เธอไปดูก็เห็นว่าในบ่อมีเสื้อผ้า
แต่เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าไม่รู้ว่าเสื้อผ้าใคร

ไม่รู้ว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ไปวุ่นวายจนเนี่ย
จนทำให้มีคนเสียชีวิตเนี่ยเธอบอกว่าไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกัน
ก็เลยไม่ได้แจ้งให้ใครรู้ก็ทิ้งเอาไว้แบบนั้น
เช้าวันนี้แหละญาติของผู้เสียชีวิตไปถาม
ไปขอดูรอบห้องพักที่เกิดเรื่อง
เธอก็เลยเพิ่งรู้ว่าเสื้อผ้าที่อยู่ในบ่อเกลอะที่หน้าห้องพัก

เดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าของหอพักดูหน่อยนะคะ

เห็นรองเท้ากับเสื้อในที่ขาด

อยู่ในตะก้า ตะก้าที่อยู่หน้าห้องน้ำ
เราก็เก็บ เก็บออกจากห้องแล้วก็ไปทำลายทิ้งของเราทุกวันค่ะ

ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาเก็บไว้เป็นหลักฐานอะไร
คือไม่ทันได้คิดตรงนั้นหรอก

ทีนี้ก็เห็นเขาก็ไปยุ่งเรื่องนู้นกัน
เรื่องนี้เขาเหมือนเขาลืมไปหรือเปล่าไม่รู้

ก็มาถามว่าเออได้เห็นบ้างไหมเสื้อผ้าที่ว่าที่หายไปอะไรอย่างนั้น

ทำไมเขาเพิ่งมาถามตอนนี้ทำไมเขาไม่ถามตอนนั้น
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันเพราะว่ามันเหมือน
เหมือนคือเราคือนับแต่เกิดเรื่องมาจนถึงตอนนี้ก็คือไม่มีใครมาติดต่ออะไร

วันแรกที่ว่ามานั่นเสร็จก็คือหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้กับเราเลย
เขาก็คงต้องการแบบประจานให้อายไม่มีเสื้อผ้าใส่กลับบ้านอะไรหรือเปล่าแค่นั้นเองเราก็ไม่ได้คิดอะไรไปเยอะ
ที่ตำรวจเขาต้องมาไล่ถามวันนี้ก็เพราะว่ามันมีคนตายนั่นแหละฮะ

ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด เมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่ทางลูกสาวของผู้ตายเขาเอามาร้องเรียนเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ย
ขอดูภาพจากล้องวงจรปิดที่รีสอร์ทนะครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยก็อันนี้เป็นช่วงที่ทิ้งแล้วต้องดูก่อนหน้านั้นที่ว่านายภัยบูลนะฮะนาย
ภัยบูลที่เป็นสามีของนางแข้งเขาจดทะเบียนสมรสถูกต้องกันตามกฎหมายนะครับ
รถนายภัยบูลเนี่ยขับมาเนี่ยคือมาส่งนางจีราวัลที่รีสอร์ทแล้วนางจิราวัลก็เดินเข้าไปในห้องพัก
ส่วนนายภัยบูลเนี่ยขับรถออกไปเพราะบอกกับนางแข้งภรรยาว่าเดี๋ยวจะไปรับลูก ก็เลยต้องขับรถออกไปก่อนนะฮะ
พอนายภัยบูลออกไปรับลูกเสร็จเรียบร้อย ย้อนกลับมาที่รีสอร์ทอีกรอบนึงเนี่ยเดี๋ยวจะมีภาพที่นายภัยบูลเดินอยู่นะฮะ
คือนายภัยบูลเขาบอกว่าพอมาถึงแล้วปรากฏว่าเขาเข้าห้องไม่ได้นะเรียกตั้งนานนางจิรวรรณก็ไม่เปิดให้
ก็เลยต้องเดินมาหาเจ้าของรีสอร์ท เจ้าของรีสอร์ทจะใส่ชุดสีแดงนะฮะ ก็ไปเอากุญแจเพื่อไขให้
แต่พอไขประตูแล้วปรากฏว่าเปิดเข้าไปไม่ได้เนื่องจากมันล็อกกรอนด้านในเอาไว้
สักพักนึงเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ พอนายไพบูลย์ก็ยังเดินเข้าห้องไม่ได้นะฮะเพราะว่านางจิรวรรณเขาเขาล็อกประตูจากด้านในเอาไว้เนี่ย
รถของนางแข้งเนี่ยนางแข้งนี่มาฮะแล้วลูกก็ขับรถมานะแต่นายภัยบูลพอเห็นว่าเมียมา ขับรถออกไปแล้ว ก็เลยขับรถออกไปเลย
แต่นางแข้งก็เข้าห้องไม่ได้ ก็เหมือนกันเจ้าของรีสอร์ทเขาก็มาคอยดูอยู่เพราะไขประตูให้แล้วไขกุญแจให้แล้วแต่มันล็อกจากด้านใน ใช่ ค่ะ
แข้งก็เรียกเรียกอยู่ตั้งนานเพราะอยากรู้ว่าสามีเนี่ยมากับใครแล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครที่อยู่ในห้องสุดท้ายพอเรียกลูกมาลูกบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแม่ก็เลยให้พังประตูเข้าไปก็มีลูกคนหนึ่งที่พังประตูเข้าไปแต่พอพังประตูเข้าไปแล้วก็ทั้งลูกแล้วก็นางแข้งอ่ะนะเขาก็ยืนยันว่าเห็นก็คือนางจิรวรรณเนี่ย
ไม่ใส่เสื้อผ้า สุดท้ายก็ลูกบอกก็ต้องพยายามดึงแม่ทีแรกแม่จะไปทำร้ายเขาด้วยนะ แต่ลูกบอกต้องพยายามดึงแม่บอกแม่อย่าไปทำเขาเลยเขานอนฟุบแล้วก็เลยช่วยกันเรียกกู้พงกู้ภัยเจ้าของรีสอร์ทก็เรียกกู้ภัยมารับตัว นี่แหละฮะก็เป็นลักษณะแบบนี้แต่มันมีโทรศัพท์มือถือกับนาฬิกาของนางใช่ ค่ะ จิรวรรณ

แล้ววันนี้มันก็มีภาพเพิ่มไงฮะก็คือภาพที่ไปเห็นว่ามีช่วงหนึ่งที่
นางแข้งเขาเอาเสื้อผ้าของนางจิรวรรณไปทิ้งบ่อเกลอะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
นายภัยบูลเองเนี่ยท่านก็ต้องรอฟังว่าเขาจะให้การแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
นางจิราวัลเสียชีวิตเมื่อคืนนี้นะครับสองทุ่มครึ่งที่โรงพยาบาลนะครับ
รักษาตัวอยู่นานสามสิบวัน
ไปดูภาพที่โรงพยาบาลเมื่อคืนนี้หน่อยนะครับ
ลูกสาวผู้ตายกับญาติญาติยี่สิบกว่าคนลูกสาวชื่อนางสาวจุรสานะครับ
หลังจากทราบข่าวว่าแม่เสียชีวิตก็มาที่โรงพยาบาลมหาราช
ที่นครศรีธรรมราช เจ้าหน้าที่ก็เป็นช่วงที่เข็นศพนางจิราวัลจะไปเก็บศพไว้ที่ห้องดับจิตนะครับ
เพื่อรอให้แพทย์หรือว่าพนักงานสอบสวนเขามาชนะสูตรอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งตามขั้นตอนนะนะ
เพราะคดีนี้ถือว่ามีสองท้องที่นะครับ
ในส่วนของสพเมืองก็คือท้องที่ที่มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
กับสพพระพรมท้องที่ของจุดเกิดเหตุที่รีสอร์ท
แต่ปรากฏว่าญาติของนางจิรวรรณผู้ตายเองเขาก็มีอยู่สองพื้นที่นะฮะ
มาจากทั้งที่ตำบลนาพรุอำเภอพระพรมกับอำเภอทุ่งสงศ์นะ
ทั้งสองฝ่ายเขาก็เหมือนกับพยายามที่ว่าเออจะเอาศพไปไว้ที่ไหนดี
ก็พูดคุยถกเถียงกันอยู่พักนึงนะครับ
มีญาติของนางจิราวัลนะครับชื่อนายธวัฒน์เขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เป็นญาติฝั่งอำเภอพระพรมให้เหตุผลว่าตั้งแต่เกิดเหตุมาจนถึงวันเสียชีวิตหนึ่งเดือนเนี่ย
ญาติจากทุ่งสงศ์ไม่เคยมีใครสนใจมาเยี่ยมมาดูอาการมาช่วยเหลือนางจีราวัลเลย
มีแต่นางสาวจิลสาที่เป็นลูกสาวแล้วก็ญาติฝั่งอำเภอพระพรม ที่มาเฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็วิ่งเต้นเรื่องคดีพยายามแจ้งความพยายามถามความคืบหน้าเรื่องคดีแต่คดีก็ไม่เคยคืบหน้า
เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะเอาศพเนี่ยไปดูแลไปจัดการกันเอง
ต้องมาเคลียร์ให้นะฮะบอกว่าญาติทั้งสองฝ่ายสองอำเภอก็ยุติความขัดแย้งไว้ชั่วคราวก่อนกันแล้วกัน
ถ้ายังตกลงกันไม่ได้เพราะยังไงตำรวจก็ยังให้ศพออกไม่ได้
เนื่องจากต้องพิสูจน์ให้สิ้นสงสัยก่อนเรื่องสาเหตุการตายนะว่ามีสภาพอาการแบบไหนอะไรยังไง
โดยเฉพาะการตอบคำถามเรื่องการใช้ด้ามไม้กวาด
วัสดุอื่นใดในการไปทุบไปตี
หรือไปแทงใส่อวัยวะเพศเขาว่าจริงหรือเปล่านะ
เพราะฉะนั้นคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นะฮะที่เธอเสียชีวิตนะครับนางจิรวรรณ
ตำรวจยังไม่อนุญาตให้ญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยค่ะตำรวจก็บอกตั้งแต่ต้นว่าต้องคุยกับคุณหมอ
คุณหมอที่รักษาอาการของผู้เสียชีวิตตั้งแต่ต้นนะคะ
ว่าลักษณะบาดแผลลักษณะของอาการบาดเจ็บต่างเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นมีบาดแผลตรงไหนอย่างไรบ้าง
คุณหมอที่ทำการรักษาน่าจะเป็นผู้ให้ข้อมูลที่ดีที่สุดคนนึงนะคะ
พอรักษาอาการไปจนกลายเป็นว่าโอ้โหเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็บอกว่าสำคัญที่สุดก็คือผลการผ่าพิสูจน์จากทางนิติเวชนะคะ
ลักษณะบาดแผลหรือว่าสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร
เมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่ามีข้อมูลเบื้องต้นแล้ว
แต่ยังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้
แต่วันนี้ตำรวจบอกนะคะตำรวจบอกว่าจากการตรวจเบื้องต้นเนี่ย
ผู้เสียชีวิตมีลักษณะอาการยังไงบ้างนะคะ
พลตำรวจรีธรรมนูลประยืนยงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า
จากการตรวจเบื้องต้นผู้เสียชีวิตมีอาการแบบนี้นะคะ
เลือดข้างในสมองมีผลมาจากความดันโลหิตสูง
ผู้เสียชีวิตเขาไม่ได้มีบาดแผลที่ศีรษะเลยนะคะ
แต่เขามีบาดแผลที่ปากค่ะ
ส่วนคำถามที่ว่าเอ๊ะผู้เสียชีวิตถูกด้ามไม้กวาดแทงเข้าไปในอวัยวะเพศหรือไม่
ตำรวจบอกว่าข้อมูลเบื้องต้นจากการตรวจเบื้องต้น
ไม่ได้มีเลือดออกทางช่องคลอดของผู้เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ค่ะกู้ภัยกู้ภัยที่ไปช่วยเหลือตามคลิปภาพภาพนี้ภาพขวามือเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวไปถามเลยว่าวันที่ไปช่วยเหลือเนี่ย ผู้เสียชีวิตเนี่ยตอนนั้นที่เขายังแค่บาดเจ็บเนี่ยนะ
เขามีอาการยังไงบ้าง มีเลือดออกมีอะไรไหมสภาพห้องเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้าง
กู้ภัยคุยกับทีมข่าวของเราว่าวันที่ไปรับผู้บาดเจ็บอะค่ะ
ตอนนั้นเขายังไม่ได้เสียชีวิตเนี่ยนะไม่ได้มีเลือดเลยนะคะ
ชีพจรปกติ รู้เรื่องพูดจาตอบสนองได้ดีพูดได้แต่พูดแบบไม่เป็นคำอะค่ะ
ไม่มีบาดแผลไม่มีรอยฟกช้ำไม่มีอาการชักเกร็ง
แต่ว่ามีอาการลักษณะของสำลักน้ำลายแล้วก็มีน้ำลายฟูมปากนะคะ
อันนี้กู้ภัยบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาเห็นตอนที่เขาไปช่วยเหลือ
เขาไม่ได้บอกนะว่ามีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไร
แต่สิ่งที่เขาไปเห็นในวินาทีที่ไปช่วยเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็ยอมรับกับทีมข่าวของเราตั้งแต่เมื่อวาน
บอกว่าแต่เธอเห็นว่าแม่เธอเนี่ยก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยมีแผล มีแผลจริง
แต่แผลที่บอกว่าเห็นชัดเจนเนี่ยค่ะ คือลักษณะของแผลกดทับบริเวณก้น ครับ
มันเป็นลักษณะของการนอนรักษาตัวเป็นเวลานานนานเวลานอนนานจะมีบาดแผลลักษณะของแผลกดทับแบบนี้
คุณหมอบอกว่านี่คือแผลจากการนอนพักรักษาตัวเป็นเวลานานนะคะ
แต่ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็แม่มีแผลนี่มันคล้ายกับการฟกช้ำนะมันเป็นแผลช้ำ
แต่หมอบอกว่ามันก็เป็นลักษณะกดทับนะอย่างนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะ เรื่องของการที่ว่าเอ๊ะตกลงแล้วผู้เสียชีวิต ถูกภรรยาหลวงเอาด้ามไม้กวาดแทงเข้าไปในอวัยวะเพศ
ประเด็นนี้ที่มามันคือยังไงทำไมคนในพื้นที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันแบบนี้หมด
ทีมข่าวไปคุยกับนายประเทืองเป็นสมาชิกอบตนาพรุนะคะบอกว่าอ๋อที่มาของประเด็นนี้ มันเป็นแบบนี้
คือหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะนางแข้งก็คือภรรยาหลวงเนี่ยนะไปหาชาวบ้าน
ชาวบ้านเขากำลังรวมตัวกันดื่มน้ำชาอยู่แล้วนางแข้งนำรูปผู้เสียชีวิตที่นอนเปลือยอะค่ะไปให้ชาวบ้านดู
หลังก่อเหตุวันหนึ่ง แล้วนางแข้งพูดกับชาวบ้านทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ว่าเนี่ยไปทำร้ายมาแล้วนะ ว่ายังไงฮะ
เอาด้ามไม้กวาดแทงที่อวัยวะเพศของนางจิราวัลมาแล้ว ชาวบ้านเลยเข้าใจตรงกันหมดแบบนี้
ชาวบ้านเข้าใจเหมือนกันหมดแบบนี้ว่าอ๋อนางแข้งไปก่อเหตุแบบนี้แบบนี้นะ
เพราะว่านางแข้งพูดเองพูดกับชาวบ้านนะคะ
แก จะทำหรือไม่ทำนะแต่ว่าคำ
พูดของแกเหมือนแกทำนะเหมือนเหมือนเหมือนแกทำมาเสร็จแล้ว
แล้วชาวบ้านตรงนั้นก็เข้าใจอย่างนั้นเรื่อยมา

พูดนะเบื้องต้นก็ไม่ได้
พูดมามาให้ข่าวทีหลังครับผม
ไปแลกก็ต้องปีปีตีปีตุบตุบแต่ต้องปีลุงลุงลุงลุงที่ข้างหลังลุงข้างหลังมากว่าเพื่อนมันยำมัน ช่วงหลังมากว่าเพื่อน ใจได้นี่พี่ไม่จกใจเลยเก่งชุดว่ายื่นทุกวัน แต่เมื่อหลังลุงลุงเนี่ยเราพุทธ ว่าไปเล่นในโรงพยาบาลว่าตายไหม
คำว่าลุ้งเนี่ยค่ะก็เป็นภาษาใต้อะนะ
เหมือนกับว่าคือการแทงเข้าไปนะคะ
แต่ก็มีชาวบ้านบางคนที่ให้ข้อมูลในอีกลักษณะหนึ่ง
บอกว่าคือตัวนางแข้งผู้ก่อเหตุ
เขาพูดว่าดีนะที่แบบไปถึงแล้วเขานอนอยู่

ไม่อย่างนั้นจะจะทำแบบนี้อะไรอย่างนี้
ลูกสาวนางแข้งก็บอกบอกว่าแม่หมายถึงแม่ไปบอกว่า
ถ้าเขาไม่นอนอย่างนี้ จะทำจะแทงอะไรประมาณอย่างนี้ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยว

ก็เลยเข้าใจว่าทำไปแล้วหรือว่าจะทำนะแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็เดี๋ยวให้ตำรวจขยายผลเพิ่มเติมอีกที
แต่ว่าวันนี้ค่ะทางญาติของผู้เสียชีวิต
ก็ได้ถูกตำรวจเชิญไปให้ข้อมูลนะคะตั้งแต่เช้านะคะ

แล้วก็จะมีการออกหมายจับนางแข้งนะคะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การทำร้ายร่างกายผู้อื่นเฉยแล้ว
จะเป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็จะเป็นลักษณะความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ

ใช่ค่ะการไปรับศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ล่าช้าไปนะคะ
จากบ่ายก็เป็นสักสามโมงครึ่งตอนเย็น
เพราะว่าต้องสอบปากคำผู้เสียหายแล้วก็ต้องคุยกับทางพยานนะคะ
กว่าจะเสร็จสิ้นกว่าจะมีการไปติดต่อขอรับศพอะค่ะ
ก็คือต้องช่วงดึกไปเลยนะคะ
แต่เรื่องของคลิปเนี่ยทางฝั่งของนางแข้งก็มีการให้ข้อมูลบอกว่า
เรื่องพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้เอาคลิปไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลในอะไรนะ

แล้วมันกลายเป็นว่าคลิปมันก็หลุดไปในโลกโซเชียลก็ส่งต่อกัน
ก็ต้องดูว่าถ้าเป็นส่งส่งที่ว่าส่งคลิปให้ดูทางโทรศัพท์
ว่าทางช่องทางไหนเนี่ยมันจะเข้าข่ายหรือไม่อย่างไรนะฮะ
ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ได้คุยกับลูกสาวของผู้ตายอีกครั้งนะฮะ
นางสาวจิลสานะครับลูกสาวของนางจิรวรรณที่เสียชีวิต
บอกว่าหลังจากรับศพและรู้ผลชนะสูตรศพของแม่แล้ว
ก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านที่อำเภอพระพรมนะฮะ
ตกลงจะไปที่ฝั่งอำเภอพระพรมนะครับ
แต่หากผลชนะสูตรออกมายังไม่เป็นที่น่าพอใจหรือว่ายังกังขาอยู่
ก็จะขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยชนะสูตรอีกรอบนะครับ
ตอนนี้เธอเชื่อว่ายังไงแม่ก็ถูกทำร้ายที่อวัยวเพศอยู่ดี
เพราะถ้าคู่กรณีไม่ได้ทำแม่เธอจริงเนี่ย จะไปพูดกับชาวบ้านจะไปประชานให้ ไปประจานแม่เนี่ยกับชาวบ้านทำไม

ส่วนประเด็นเรื่องเสื้อผ้าของแม่ที่ญาติไปตามหาที่รีสอร์ท
เธอยังไม่รู้เรื่องนี้เพราะมัวแต่เตรียมเรื่องงานศพและให้ปากคำกับตำรวจนะฮะ
วันนี้เราก็เลยเอารูปเสื้อผ้าของ นางจิรวรรณให้เธอดูนะครับ
บอกว่าจากสภาพที่เห็นเนี่ยเสื้อผ้ามันก็มีรอยฉีกขาดอะนะ
เธอก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช่ชุดเสื้อผ้าของแม่เธอจริงหรือเปล่าที่ใส่วันนั้น
แต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ย
ทำไมเจ้าของรีสอร์ทไม่ยอมบอกไม่ยอมแจ้งว่ามีเสื้อผ้าแม่เธออยู่ในบ่อ
อยู่แล้วแต่ถ้าอวัยวะเพศก็ตั้งข้อสงสัยความสำนึกของเราเพราะว่าเขามาประจาน

ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าเขาเห็นตั้งแต่ต้นแต่เขาไม่รู้ว่าเป็นเสื้อผ้าใคร
ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เขาก็เลยปล่อยทิ้งไว้แบบนั้น ครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายภัยบูลคนนี้สำคัญ
นายภัยบูลก็คือผู้ชายของเรื่องเนี้ยอ่า
นายภัยบูลเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่าผู้หญิงจะเจ็บหนักถึงขั้นเสียชีวิตยอมรับว่าวันเกิดเหตุ
เจอกับผู้หญิงระหว่างทางแล้วฝ่ายหญิงให้ไปส่งที่รีสอร์ท ก็เลยไปส่ง

หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปรับกลับบ้าน ไปเคาะประตูห้องที่รีสอร์ท เคาะประตูอยู่เป็นสิบนาที
แต่ข้างในไม่ยอมเปิดประตูให้ ก็เลยเดินไปหาเจ้าของรีสอร์ท ให้เปิดประตูให้หน่อย ครับ
มันก็เป็นไปตามกล้องวงจรปิดภาพนี้ก็คือเห็นภาพนายภัยบูลเดินไปที่ห้องของเจ้าของรีสอร์ทเหมือนกับห้องเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ย

นายภัยบูลก็เลยบอกว่าตอนนี้ปรับความเข้าใจกับครอบครัวแล้ว
ทางครอบครัวก็เชื่อว่าตัวของนายภัยบูลเองไม่ได้ไปมีอะไรลึกซึ้งกับผู้ตาย
ที่ผ่านมาผู้ตายชอบไหว้วานให้ไปส่งตามสถานที่ต่างเป็นประจำ

วันที่เกิดเรื่องเขาก็อ้างว่าเขาไปส่งแล้วเขาก็จะไปรับ
แต่ตอนไปรับเนี่ยประตูไม่ยอมเปิด
มีภาพที่ขับรถมาส่งแล้วก็นางจิราก็
ทีมข่าวก็เลยถามต่อนะคะว่าเอ๊ะแต่ข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันขัดแย้งกับคำให้สัมภาษณ์ของญาติผู้เสียชีวิตก่อนหน้านี้

นี่นะคะ เรื่องนี้ค่ะ ทางครอบครัวของทางฝั่งนายไพบูลย์ทางนางแข้งเนี่ยนะ
ก็คือภรรยาของนายภัยบูลเนี่ยนะบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็ใครจะพูดยังไงก็ไม่เป็นไร
ก็ว่ากันแล้วกันแต่ทางฝั่งเขาเขายืนยันแบบนี้
เรื่องงานศพจะไปหรือไม่ไปเนี่ยนายภัยบูลบอกว่ายังตอบไม่ได้
เขาเขายอมเปิดเผยกับคุณพ่อไหมว่าเขาเป็นอะไร ที่ชวนไปซื้อยาเนี่ย
ก็บอกเคยบอกเหมือนกันครับผมเขาบอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ว่าไปหาแพทย์หาแล้วเขาก็บอกว่าเออนี่ต้องให้ตรงประเด็นกับซื้อยา
ผมมามาผ่านรีสอร์ทตรงนี้นะ เขาก็ขอลงตรงนั้น
อืมผมก็ถามเอ้ายังไม่ไปถึงร้านขายยงขายยา
ยังไม่ถึงร้านที่ตัวเองที่จะไปแล้วทำไมลงตรงนี้
ผมตามจริงนะผมไม่อยากจะให้เป็นเรื่องเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมา
เพราะผู้หญิงคนนี้หลายครั้งแล้วอืม
ที่เขาบอกว่าถ้าผมออกไปทำงานพ่อจะออกไปเช่นนั้นใช่ไหม
บางทีเขาก็ไปยืนกับเพื่อนเขา
ขออาศัยรถไปด้วยอืม
ว่าแต่ตัวเขาแล้วก็เพื่อนเขาสองสามคน อ่า
ขับก็ชาชาชาชาชาชาแล้วก็จอดปั๊บหน้าร้านป้า
เอาน้ำโคกันมาขวดหนึ่งอ่าขวดหนึ่ง
แล้วก็ จักตังค์ให้ปลาไปหยีบซิบ
ตึงปลาโทษได้ที่บาทตึงขอไม่ต้องเอาเอาไปเถอะ

ก็พูดกลางนะคะก็พูดกลาง
ดึงพอหันชัดเดินเขาก็นั่งกินตรงนั้นเลย

การนำข้อกันเลือกถึงขวด
เมื่อถึงขวดกับน้องผู้ยิ่งเดินมา
ก็เว้นนะก็เว้นก็ก็เดินขึ้นรถ
พอเดินขึ้นรถกะกะน้องผู้ยิ่งกะขึ้นรถ

ลูกสาวของนางแข้งค่ะที่ชื่อว่าฝนนะคะ
เป็นลูกเลี้ยงนะคะเป็นลูกกับสามีเก่า
บอกว่ากรณีที่ไปเจอเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตในรีสอร์ทเนี่ยค่ะ
ยอมรับว่าแม่เป็นคนเอาไปทิ้งจริง
ก็คือตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย
แต่แม่บอกกับเธอตั้งแต่วันนั้นว่าเออแม่เอาเสื้อผ้าของตัวผู้เสียชีวิตเขาไปทิ้งจริง
เจตนาที่ทำแบบนั้นเนี่ยก็คือโมโห
โมโหที่ไปทำร้ายผู้เสียชีวิตเขาไม่ได้
ก็เลยไปลงกับเสื้อผ้าฉีกชุดชั้นใน
ฉีกเสื้อฉีกกางเกงแล้วเอาไปทิ้ง
นี่นะคะตามภาพนี้ที่เอาเสื้อผ้าผู้เสียชีวิตไปทิ้งเบาะที่หน้าห้อง

ฝนนะคะลูกสาวนางแข้งบอกว่าห้ามไม่ทันจะไปห้ามแม่ห้ามไม่ทัน
เจ้าของรีสอร์ทเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะกับเรื่องเสื้อผ้าที่เจอนะคะ
เพราะว่าแม่ทำตัวเขาไม่ได้แม่ก็เลยทำข้าวของเขา
โดยการที่แม่เอาเสื้อผ้าอ่าไปทิ้งในบ่อ เพราะว่าแบบทำตัวเขาไม่ได้นี่
เพราะว่าถ้าเขาคิดว่าแม่คิดว่าถ้าเขาลุกขึ้นได้เขาก็ต้องใส่เสื้อผ้ากลับบ้านแต่
แม่คิดว่าถ้าแบบเออถ้าเอาไปทิ้งแล้วเนี่ยไม่สามารถใส่ได้
คือคุณแม่มีการฉีกด้วยไหมคะทำทำลายหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะฉีกจริงค่ะถามว่าช็อกไหมก็คือแบบมันก็เฉยนะ
แต่ถามว่าเสียใจด้วยไหมเสียใจด้วยในการที่แบบไม่มีใครแบบดีใจหรอก
ที่แบบเออเห็นคนตายอะใช่ป่ะถ้าเราเป็นเป็นญาติเขาหรือว่าเป็นลูกเขาเราก็เสียใจเหมือนกัน
เราก็เข้าใจเราก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราก็เสียใจด้วยนะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบอีกเราจะช่วยเหลือนั่นแหละส่วนหนึ่งเราช่วยเหลือ
แต่ว่าก็คือยังไงอะสมมุติว่าถ้าเราไปแล้วอะแล้วเขาไม่รับอะก็ไม่เป็นไร
คือลูกสาวของนางแข้งภรรยาหลวงเนี่ยนะคะบอกว่านี่ไงเขามีหลักฐาน
เป็นภาพถ่ายภาพนี้คือพอเขาพังประตูเข้าไปใช่ไหมคะ
รอนประตูตกอยู่กับพื้นแล้วตัวผู้เสียชีวิตนอนกับพื้นอยู่แล้ว
แล้วก็มีผ้าขนหนูผืนเดียวแบบนั้นลักษณะคือน้ำลายฟูมปาก
เขาบอกว่าภาพนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะสามารถยืนยันได้ว่า
แข้งไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายเพราะเปิดประตูเข้าไปก็เห็นผู้เสียชีวิตนอนอยู่แบบนั้น
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางนางจิรวรรณที่เสียชีวิตด้วยนะฮะ
ว่าเขาไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้วนะครับ